ใครชอบทานแกงส้มและชอบใส่อะไร
บางคนก็ยอดมะพร้าวบางคนก็ของก๊อฟนี่เป็นดอกแคร์
ส่วนนี้ค่ะเฮ้ยมันคือออดิบใช่ไหม

แต่ว่าแถวบ้านนี้เนี่ยที่จังหวัดพังงาเรียกว่าโชนนะคะ

คือออดิบเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
มันทำแกงส้มอร่อยเพราะว่าเมื่อมันเดือดได้ที่
หรือว่าอุ่นไปสักครั้งที่สองหรืออะไรแบบนี้นะฮะ
น้ำแกงส้มมันจะอมเข้าไปในออดิบฮะ
พอกัดเข้าไปกินเข้าไปกับข้าวเนี่ยโอ้โหมันมันอร่อย
คือออดิบมันเป็นพืชตระกูลบอนใช่ไหม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฟังดูข่าวนี้
อย่าละสายตาอย่าละหูฟังนะคะ เพราะข่าวนี้มีประโยชน์กับท่านสูงที่สุด ครับ
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องของอาหารการกินค่ะ
ใครจะคิดคะว่าทานออดิบถึงขั้นว่าเกือบตาย
เอาชีวิตไม่รอดแต่ในข่าวนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่
คุณผู้ชมฟังให้จบนะผู้หญิงท่านนี้แหละค่ะ
ออกมาโพสต์เรื่องราวแล้วก็ขอบคุณเธอด้วยนะคะ
ที่ออกมาโพสต์เรื่องราวเล่าประสบการณ์ตรงให้เราฟัง
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณศรีสุรางชิตานนท์อายุสี่สิบสองปี

แชร์ประสบการณ์เฉียดตายหลังจากที่กินแกงส้มเพียงไม่กี่คำ
จนถูกหามส่งโรงพยาบาลเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ฉันไปช้านะคะ
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุคุณยายของเธอได้ทำแกงส้มใส่ออดิบ

แกงส้มถ้วยนี้ทานกันสามคนมีคุณยายเธอแล้วก็เพื่อนของเธอ
ยายทานเข้าไปเยอะมากแต่ก็ไม่มีอาการอะไร
แต่เพื่อนของเธอทานเข้าไปก็รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ
ก่อนออกมาแบบตาแดงส่วนตัวเธอนี่อาการหนักสุด
เพราะพอเธอกัดผักเข้าไปคำแรกก็รู้สึกถึงความเผ็ดแปลก
แบบลุกลามไปทั่วปากเหมือนถูกกรดกัดในปาก
ยิ่งพอเปิดน้ำล้างทั่วปากกลัวคอก็ยิ่งเผ็ดร้อน
พยายามตอกไข่ใส่ในปากเพื่อให้อาเจียนก็ไม่มีอะไรออกมา
ฟังต่อค่ะ จนกระทั่งเธอมีอาการลิ้นแข็งน้ำลายยืด
แสบร้อนไปหมดทั้งปากและลำคอเธอเลยให้เพื่อนเนี่ย
นำตัวเธอไปส่งที่โรงพยาบาลโดยเธออาเจียนตลอดทาง
และสุดท้ายหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
มาตรวจสอบทีหลังเธอเล่าต่อนะคะ
ถึงรู้ว่าเธอกินบอนโหรา บอนโหราเนี่ยคล้ายกับออดิบ
ถ้าเกิดว่าดูตามลักษณะทางกายภาพดูรูปทรงรูปลักษณ์ภายนอก
ลำต้นเอ่ยใบเอ่ยสีเอยมันก็ถ้าเราไม่ดูข่าวเราก็มองไม่ออกอะนะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาเปรียบเทียบกัน
ซ้ายนะโหรากินไม่ได้นะ
ขวาคือออดิบหรือโชนที่ปุ้ยบอก
เอาออดิบก่อนเอาทางเอาทางขวาก่อนนะฮะคือจะมีใบสีเขียวอ่อน
มีขนาดเล็กบางรูปร่างคล้ายลูกศรก้านใบเนี่ยนะฮะสีขาวนวล
นะครับก้านใบห่างจากริมขอบใบแล้วก็มีลำต้นสีเขียวอ่อน
รายละเอียดแบบนี้ผมบอกเลยคนทั่วไปดูยากจริง
มาดูบอลโหราที่กินไม่ได้กันบ้าง
มันจะมีใบสีเขียวเข้มครับมีขนาดใหญ่หนานะครับ
รูปร่างคล้ายตลปัดก้านใบสีเขียวเข้มนะฮะ
ส่วน ก้านใบเนี่ยอยู่ติดริมขอบใบเลยลำต้นก็มีสีเขียวเข้ม
ถ้าจะดูจากตรงนี้คือไอ้โหลาที่กินไม่ได้มันจะเขียวกว่า
แต่ตอนเราจะไปดูเราจะรู้ไหมอันไหนเขียวธรรมดาเขียวกว่าหรืออะไรแบบนี้
แล้วรายละเอียดมันค่อนข้างจะแม่ละเอียดอ่อนเหลือเกิน
บอนโหรานี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ อย่าไปกินมันเลย
มันมีพิษนะฮะที่ที่ไม่ละลายน้ำด้วยส่วนที่เป็นยางใสมันนะฮะ
ทุกส่วนของต้นเลยมันมีพิษหมดถ้ากินเข้าไปมันจะระคายเคืองรุนแรงครับ
เยื่อเมือกในปากแล้วก็ลำคอจะคันปากคันคอในแบบที่เธอ
ขออภัยนะฮะปลิ้นริมฝีปากออกมาให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ
แสบร้อนนะฮะอาการจะอาจรุนแรงถึงขั้นกลืนอาหารไม่ได้เลยพูดลำบาก
ไม่มีเสียงแล้วก็หายใจลำบากถ้าหายใจลำบากอันนี้จะแย่แล้ว
วิธีปฐมพยาบาลครับคุณผู้ชมครับก็ก็เป็นวิธีที่ ก็แปลกเหมือนกัน
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทางถ้ากินไอ้ผักพวกนี้เข้าไปนะครับ
ให้กินขนมหวานครับแล้วมีอาการแบบนี้นะให้กินขนมหวาน
นี่เธอกินอะไรรู้ไหมฮะ น้ำตาลตะโนด เออหรือว่าอมนมเย็น
หรือว่าของเย็นทันทีครับแล้วที่สำคัญไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดครับ
แกงส้ม เอาจริงนะ ส่วนตัวแยกไม่ออกถ้าเกิดมันไปอยู่ในแกงส้มแล้ว
แยกไม่ออกจริง อืมและที่สำคัญคือ ที่เธอกินเนี่ย มันสุกแล้วนะ
ยังเป็นขนาดนี้เลยอะ โอ้นะฮะพิษร้ายจริง ใช่พี่เบิร์ตปรุงสุกแล้วด้วย
หรืออาจจะมีอาการแพ้เป็นทุนเดิมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
แพ้แบบพืชพันธุ์แบบลักษณะแบบนี้เพราะคุณยายของเธอทานไม่แพ้ใช่
ใช่นะครับนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับ